โดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายคนนึงที่เจอตำรวจแล้วตกใจ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา

เพราะว่าเมื่อวานเราเล่าไปว่ายังหาไม่เจอเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราตามกันต่อหน่อยนะคะ

คือตำรวจสพศรีมหาโพธิออกไปขยายผล

พอไปถึงเนี่ยเจอรถเจอผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วเขาแสดงท่าทีพิรุษเหลือเกินค่ะ
เห็นตำรวจนะทิ้งมอเตอร์ไซค์
หนีเข้าบ้านประชาชนที่อยู่แถวริมน้ำ

กระโดดลงแม่น้ำปลาจีนไปแล้ว

แล้วจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหนีตำรวจ

ทีนี้ตำรวจก็ประสานทีมกู้ภัยมาช่วยหา
มืดค่ำยังไม่เจอตัวยุติการค้นหาไป

จนเมื่อคืนนี้ประมาณสักห้าทุ่ม
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แต่เจอในสภาพไร้วิญญาณค่ะ

ห่างจากจุดที่ตำรวจได้ชี้จุดเบื้องต้นเอาไว้

กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน
อย่างคุณบันเจิดก็เล่าให้ฟัง

ร่างจะลอยขึ้นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ดูท่าทางแล้วเหมือนร่างจะไม่ลอยขึ้น
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือเปล่า

ทำพิธีเสร็จแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม

คืออาสาทั้งสี่คนเนี่ย

มาบอกว่าจมอยู่ตรงนี้
จริง ทีนี้ ทางอาสาคนนี้เขาก็เลยถามว่าวันนี้จะขึ้นได้ไหมก็ยืนยันว่าจะขึ้นแต่ต้องให้ลูกหรือเมียมาจุดธูป
อโหสิกรรมคุณผู้ชมดิฉันอยากให้ฟังจากปากอะเดี๋ยวไปฟังกู้ภัยเล่าแล้วกันค่ะ ครับ
พี่เงียบครับเราก็จุดธูปเลยครับ เออที่เขาคอยพี่อยู่อะครับ
บอกเขาเลยครับเพราะเมื่อกี้เขาก็ไม่ยอมขึ้นจนขอ เล็กตั้งสติ
หมดเวรหมดกรรมขอเข้ามากันเลยครับ ทำพิธีขอเข้ามา
เจ้าที่เจ้าทางแล้วเปิด ขอเปิดทาง ที่ปิดกั้นอยู่ที่ไม่ให้ขึ้น
อ่าพอทำพิธีเสร็จปุ๊บ ก็ มีสิ่งที่เราแบบไม่คาดคิดครับ
มาปรากฏกับอาสาทั้งหมดสี่สี่คน อ่ามาบอกว่า จมจริงอ่า
ที่เราถามก็คือจมจริงตรงนี้จริงแล้วก็ถามว่าวันนี้จะขึ้นไหม
ก็ยืนยันมาว่าขึ้น คุณสิ่งไม่คาดคิดที่บอกว่ามาบอกว่าจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไหมสิ่งอันนี้คืออะไรคะมาปรากฏให้เห็นเหรอ อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อแหละนะฮะ
หรือว่าเป็นเสียงกระซิบอะไรก็ตามเนี่ยแหละฮะแต่ว่าทางอาสาเขาได้ยินมาแบบนี้เลย
นะครับจะขึ้นไม่ขึ้นหมายถึงว่าศพหรือร่าง ลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นจากน้ำให้เห็นไหมให้สามารถกู้ได้ไหมนะฮะ
แต่นี่ไงคือเขาบอกว่าต้องให้ลูกเมียมาจุดทูปขออโหสิกรรมก่อน
แล้วสุดท้ายก็เจอร่างของนายอเนกจริงนะคะทีนี้กู้ภัยก็เลยนำร่างของนายอเนกมาที่ฝั่ง
ให้ลูกเมียได้จุดทูปขอขมากับร่างแล้วตำรวจก็ให้นำร่างผู้ตายเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิชนะสูตรการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ